เพลิงไหม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ก็มันสะท้อนถึงเรื่องของมาตรการต่างการควบคุมการตรวจสอบ
ระบบความปลอดภัยอาคารสูงแบบนี้มีการตรวจสอบหรือเปล่า
เตือนภัยเรื่องของเตือนไฟมีไหมอาคารก่อสร้างมีมาตรฐานหรือไม่
เป็นไปตามที่กำหนดหรือเปล่าติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ

ควรจะเป็นอุทาหรณ์
ให้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ได้ตระหนักถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างน้อยไม่ให้ตายฟรีบาดเจ็บฟรีเสียทรัพย์สินฟรี
อย่างน้อยต้องวางแผนป้องกัน
เรื่องแบบนี้ขึ้นมาในอนาคต
อาคารนี้เป็นอาคารสูงสิบสี่ชั้น
เป็นอาคารเก่าสามสิบกว่าปี

ที่ก่อสร้างก่อนปี๓๕
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีความหมายยังไงครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นปีที่
พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ออกมาใช้
ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ย
มีข้อกำหนดต่างเยอะ
แต่ว่าอาคารราชเทวีไม่มี

เช่นทางเข้าอาคาร
ถ้าเป็นอาคารสูงเขาจะบอกไว้เลยว่าทางเข้าอาคารเนี่ย

ทำไมต้องกำหนดอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าเวลาไฟไหม้เนี่ย

รถจะได้วิ่งสวนทางกันได้
ไม่ไปฉุกระหุกไม่ไปชนกันไม่ไปทำอะไรให้เป็นปัญหา

อย่างต่ำต้องสิบเมตรเป็นต้น
แต่ว่าทางเข้า ราชเทวี แคบมากครับ

ดับเพลิงใหญ่เข้าไม่ได้
ถ้ารถดับเพลิงใหญ่เข้าไปได้
ไม่เสียหายอย่างนี้ครับ

คนบาดเจ็บก็คงไม่บาดเจ็บมากเท่านี้
ฉะนั้นเรื่องถนนหนทาง กับความสูง ของที่อยู่อาศัย
ถูกบรรยัติไว้ในพรบควบคุมอาคาร
อาคารราชเทวีไม่มีบันไดหนีไฟครับ
มีบันไดหนีไฟก็ประเภทเป็นบันไดลิง

พาดจากที่สูงลงมาแล้วก็ลงมาชันอย่างนั้นเนี่ย

ใครไปใช้แบบนั้นตกตายหมดหรอกครับ
ลุกลีลุกลน เดี๋ยวก็ยุ่ง
ฉะนั้นการไม่มีบันไดหนีไฟเนี่ยเป็นปัญหามาก

เวลาเราไปพักที่ไหนเนี่ย มองขึ้นไปบนเพดาน
เขาจะมีเป็นโลหะอย่างหนึ่งโผล่ออกมาจากเพดาน
โลหะแบบนี้มันเป็นหัวฉีดน้ำ
ถ้าตราบใดที่มีไฟไหม้ ตราบใดในห้องนั้นเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ควันขโมงไอ้ตัวนี้มันจะทำงาน
ฉีดน้ำออกมาแล้วก็น้ำก็จะหมุนหมุน
ดับเพลิงดับไฟ แปลว่า ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
ไม่ให้ไฟไหม้ แต่อาคารนี้ไม่มี เพราะเป็นอาคารเก่า
ไม่มีสัญญาณเตือนภัยครับ
คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นที่มีชีวิตอยู่ที่รอดชีวิตอยู่
เขาบอกกับนักข่าวเหมือนกันหมด ไม่ได้ยินเสียงเตือนภัยเลยครับ

ไม่มีระบบเตือนภัย ไม่มีสัญญาณเตือนภัย

ฉะนั้นถามว่าเห็นข่าวนี้แล้ว
มีคำถามเกิดขึ้นมาในใจทันทีที่ต้องการคำตอบ
ถามว่า เรายังมีอาการสูงเก่าๆที่ก่อสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เยอะนะครับ
ก็แปลว่าอาคารเก่าเหล่านี้

ไม่มีบันไดหนีไฟก็ใช้บริการยังเปิดใช้อยู่ได้
ไม่มีสปริงเกิ้ลก็ยังเปิดใช้อยู่ได้
ไม่มีระบบเตือนสัญญาณเตือนภัยก็ยังเปิดเปิดให้อาศัยกันอยู่ได้
เราจะทำยังไงกับอาคารพวกนี้ครับ
หรือว่าจะอยู่กันไปแบบเสี่ยงอย่างนี้ไปเรื่อย

วิธีการที่นึกออกก็คือ
กอทม ต้องเป็นเจ้าภาพหลัก
สั่งทุกเขตปูพรมสำรวจตรวจสอบ

มีอาคารเก่าที่ก่อสร้างก่อนปี สองพัน
แล้วมีความสูงเท่าไหร่เท่าไหร่

ว่าอาคารเหล่านั้นเนี่ยมีบันไดหนีไฟไหม

มีสัญญาณเตือนภัยไหม

ถ้าไม่มีใช้อำนาจของกอทมอำนาจผู้ว่าอำนาจประหลัด
ไม่รู้ล่ะ อำนาจเขตอำนาจผู้อำนวยการเขต
ไปสั่งให้เขาลงทุนปรับปรุงได้ไหมครับ
เจ้าของอาคารหรือนิติบุคคลบอก
โอ้ถ้าจะต้องปรับปรุงต้องใช้เงินเยอะ
ฉะนั้นอยู่กันไปอย่างนี้เอาได้ไหมล่ะ
คำถามก็คือว่าถ้าเขาบอกเขาไม่ยอมปรับปรุง
กอทมมีอำนาจอะไรที่จะไปใช้บังคับเขาได้ไหม
เพราะอาคารเขาเกิดก่อนปี สองพัน

แต่ถ้าได้ กอทมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จะมีเอาอำนาจทางกฎหมายไปบังคับใช้

ผมเข้าใจว่าต้องมีอำนาจทางกฎหมาย
แต่ว่าเรื่องนี้พอเงียบไปสักพักหนึ่ง
กอทมก็คงจะเงียบตาม
แต่ว่าอยากเสนอไว้เลยครับว่า
เพื่อเห็นแก่คนที่เขาอาศัยอยู่ในอาคารเก่าเหล่านี้

แล้วต้องออกกฎหมายออกกฎระเบียบบังคับเลย
คุณต้องทำบันไดหนีไฟต้องปรับปรุงอาจจะใช้เงินหน่อย

ไม่งั้นเขาก็อยู่โดยบนความเสี่ยง
เรื่องนี้ต้องขอคำตอบจากกอทม.
ว่ากอทมจะว่ายังไง

แต่ผมเชื่อว่าการบังคับใช้กฎหมายเรามีปัญหาครับ
บ้านเราเนี่ยกฎหมายมีนะครับ

แต่อำนาจบังคับใช้กฎหมายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์
ผู้ใช้กฎหมายก็ลังเลลังเล
ผู้ที่ทำผิดกฎหมายก็จ้องแต่จะเอาเงินไปยัดสินบนให้เจ้าหน้าที่
เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาไม่บังคับใช้กฎหมาย

แต่ว่าไม่มีทางที่จะทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ได้
เรื่องนี้ต้องยกตัวอย่างอีกทีนึง
โรงแรมดีเอทัส ซอยร่วมฤดี
โรงแรมนี้ ซอยร่วมฤดีกว้างไม่ถึงสิบเมตร
แต่โรงแรมนี้อาคารสูงขึ้นมาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ว่าถ้าคุณอาคารคุณสูงขนาดนี้
คุณสร้างบนถนนแบบนี้ไม่ได้เพราะถนนแคบ
มีคนไปร้องเรียนไปฟ้องสารปกครอง
สารปกครองกลางคือสารปกครองชั้นต้น
ตัดสินให้โรงแรมนี้ผิด
โรงแรมนี้ก็อุทธรณ์ไปถึงสารปกครองสูงสุด
สารปกครองสูงสุดก็ตัดสินเหมือนกับสารปกครองกลางคือผิด
แล้วยังไงต้องลื้อครับ
ศาลปกครองสูงสุดตัดสินให้รื้อ
นี่ตัดสินมาสองปีแล้ว
เดี๋ยวนี้ยังยังไม่ได้ทำการลื้อถอน
ก็ยึดยักยึกยื้อกันอยู่อย่างนี้ครับ

เป็นไปตามที่สารปกครองสูงสุดว่า
เขาก็เขาก็ทำกันทุกรูปแบบแล้วครับ
เช่นบอกว่าจะฟ้องสารยุติธรรม
สุดท้ายขึ้นมามารู้ว่าฟ้องไม่ได้แล้ว
เพราะเรื่องนี้อยู่ในเขตอำนาจสารปกครองสูงสุด
เมื่อสารปกครองสูงสุดตัดสินอย่างนั้น
สารยุติธรรมจะรับฟ้องไม่ได้
แต่ว่าต้องเข้าที่ประชุม
ซึ่งมีองค์ประกอบด้วยสารด้วยอายการต่าง
มาพิจารณากันว่าจะรับไว้

ให้ผมก่อสร้างอาคารสูงขนาดนี้ได้

สุดท้ายขึ้นมาจนป่านนี้

ล่าสุดเมื่อเร็วนี้เห็นว่าจะจ้างเอกชนไปรื้อไปถอนละ
ใช้เงินไปประมาณสองร้อยกว่าล้าน

ถ้าลื้อถอนแบบเอาระเบิดไปฝัง
แล้วก็กดปุ่มตูมเดียว
พังยุบลงไปเลยอย่างนั้นมันง่าย
แต่ว่าโอ้โหคนอยู่มากขนาดนั้น

สุดท้ายการลื้อถอนก็ค่อยลื้อออกมา
ทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น
ต้องใช้เงินสองร้อยกว่าล้าน
กอทมบอกว่าถ้าอย่างนั้นกอทมจัดการลื้อเอง

แล้วค่อยไปส่งบินเก็บเงินออกกับเจ้าของ
นี่ล่าสุดได้ยินมาว่าอย่างนั้น

นี่สารปกครองสูงสุดสั่งแล้วนะครับ
เรื่องนี้จะเป็นตัวอย่างมากเลยว่า
ระหว่างคำสั่งกับการปฏิบัติ
กับการบังคับใช้กฎหมาย

ตกลงเรื่องนี้จะเอายังไง
ถ้าคาราคาซังอยู่แบบนี้ทำอะไรไม่ได้อยู่แบบนี้

ไม่รู้จะมีกฎหมายไว้ทำไม

ก็น่าจะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะตื่นตัวมากกว่านี้แหละนะครับ
เพราะว่ามันจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ประชาชนเองก็ต้องการความปลอดภัยในชีวิต